ดูต่ออีกหนึ่งเรื่องกลายเป็นเรื่องโอละพ่อไปแล้ว
จู่มีผู้ชายคนหนึ่งถือแก้วแก้วเหล้าอยู่

เธอเนี่ยไม่ยอมให้คนมาดูหมินศักดิ์ศรีความเป็นหญิง

กล้าที่จะต่อกรกับผู้ชายที่มารุนลำเธอแบบนี้ก็เป็นคำชื่นชมกันไป
แต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้มันกลายเป็นเรื่องโอระพ่อ
ล่าสุดเธอออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่า
ขอโทษจริงผู้ชายคนนั้นคือพี่บ่าว

นับถือเป็นพี่ชายคือผู้ชายคนนี้เคยเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เด็ก
เคยอุ้มเธอตอนเด็กเธอแก้พงแก้ผ้าคือแบบเหมือนเป็นพี่น้องกันนะฮะ

แล้วผู้ชายคนนี้มาดักรอน้องสาวเหมือนจะมาทักว่าจำพี่คนนี้ได้ไหม

ด้วยความที่เขาเคยเล่นกันมาเคยแก้ผ้าเล่นกันมาเคยอุ้มเคยเล่นดูกันมา
ก็แค่มาดักรอดูว่าวันนี้น้องเป็นนักร้องพี่บ่าวมาหาเนี่ยน้องจำพี่ได้ไหม
โดยการหยอกด้วยการขยำก้นไปหนึ่งที
แต่น้องสาวจำไม่ได้ทั้งตบทั้งถีบกลับไป
ไปฟังเสียงนกเอี่ยงชี้แจงเรื่องนี้กันหน่อยฮะ
แกก็อุ้มอยู่แต่แกคิดว่าหนูจะจำแกได้และแกไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วแกอยู่ที่ปาจีนนู่น คือคือแกไม่ได้อยู่ใต้แล้วแล้วหนูสามขวบ สองขวบประมาณสองขวบสามขวบเสื้อผ้าก็ไม่ใส่แล้วณวันนั้นมาถึงวันนี้หนูเจอหน้าแก
แล้วแกมาถึงก็หยอกเลยแต่แกแกก็ยืนดูอยู่นานว่า หนูว่าจะจำแกได้ไหม แกเคยเลี้ยงอะ กูเห็นหมดเลยกูเห็นมาหมดอ่าประมาณนี้อะค่ะแล้วสักพักหนึ่งก็อะ ตบก้นเลยแล้วหันมา ตบบ้าน
คือประมาณตบก้นแล้วให้น้องหันมาทาง
แล้วแกจะพูดว่ามึงจำผีบ่าไม่ได้เหรอ
หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่อยู่ในงานคืนนั้น
แล้วก็ ในอำเภอแล้วก็กำนันท่านกำนันนะคะ
รู้สึกว่าจะเป็นท่านกำนันนรงค์นะคะ
ท่านกำนันนรงค์นกเอี่ยงขอโทษมากๆเลยนะคะ
เอาเป็นว่าสรุปว่าเรื่องนี้ไม่มีใครทำร้ายนกเอี่ยง

เป็นสิ่งที่นกเอี่ยงเข้าใจผิด

เขาบอกว่าพี่ไข่เนี่ยเป็นพี่ชายที่เคยอุ้มเธอมาตอนเด็กหยอกล้อกัน

แล้วก็ไปตบไปถีบตอนที่มาจับก้น
พี่บ่าวพี่บ่าวภาษาใต้คือพี่ชาย

แล้วก็บอกว่าทิ้งท้ายนะขอโทษชาวพัทธลุงที่ทำให้มองภาพลักษณ์ไม่ดี

ตอนนี้ตัวเขากับพี่ก็เข้าใจกันดีแล้ว
คราวหลังทักน้องหรือว่าทักคนรู้จักทักใคร
เอาขึ้นมาเลื่อนขึ้นมาหน่อยเอออะไร
ขยับก้นเขาเขาก็แบบเอ้าใครมาลวนลามเขาเนี่ย

เออนะฮะฝากไว้แล้วกันนะฮะช่วงนี้